พฤติการของลูกค้ารายนี้นะคุณผู้ชมดูตามคลิปเลยนะคะ
ลูกสาวของแม่ค้าเนี่ยเขาโพสต์บอกว่า
ผู้หญิงแต่งตัวดีใส่เสื้อสีน้ำเงินเป็นลูกค้ามายืนชิมอยู่ครู่หนึ่ง
ซึ่งก็ซื้อไส้อัวแล้วค่ะชิมเสร็จแล้วก็ซื้อราคา เก้าสิบ บาท
แม่ก็จัดใส่ถุงให้ตามปกตินี่แหละปรากฏว่า
ผู้หญิงลูกค้าคนนี้เนี่ยคุณผู้ชมดูนะจ่ายเงินมาห้าร้อยแม่ทอนเงินไปสี่ร้อยสิบบาท
ก็ถูกถูกไหมปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยจังหวะหนึ่งคุณผู้ชมดูตามคลิปเลยนะ
ประมาณสามวินาทีเท่านั้นนะคะเธอพับแบงค์ร้อยที่แม่ทอนไปเนี่ย
ซ่อนไว้ใต้กระเป๋าอย่างรวดเร็ว
ก่อนที่จะยื่นเงินทอนให้แม่ดูบอกว่าเนี่ย

แม่ก็เลยต้องจ่ายเพิ่มไปให้อีกหนึ่งร้อย

ลูกสาว ของแม่ค้าขายไส้อั่วรายนี้นะคะบอกว่าร้อยหนึ่งเนี่ยไม่มากนะสำหรับคนที่เขามีอันจะกินเนี่ยแต่สำหรับแม่ค้ากว่าจะได้กำไรหนึ่งร้อยบางทีเนี่ยต้องยืนขายค่อนวันกันเลย เนียนๆเลยนะ
ก็เลยนำคลิปมาโพสต์เตือนภัย
เป็นอุทาหรณ์ให้กับพ่อค้าแม่ค้า
พร้อมกับเขียนแคปชั่นเขียนข้อความบอกว่า
ทอนตังค์หรือรับตังค์ต้องดูให้ดี
นับให้แน่นอนติดกล้องได้ยิ่งดี
เดี๋ยวนี้ร้อยเดียวยังเอาเหนื่อยนะ
หาเช้ากินค่ำยังทำกันได้
เดี๋ยวนี้ต้องมีกล้องวงจรปิดแบบนี้แหละไม่งั้นนะ
หารักฐานไม่ได้ นะฮะโอ้โห ใช่ค่ะเห็นหน้าชัดเลยนะ

เนียนเข้ากระเป๋าไปเลยอะ ถูกต้อง